เผื่อว่าตำ

สวัสดีครับคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าที่วิทยาลัยศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าที่วิทยาลัยศาสตร์

สวัสดีคุณผู้ชมค่ะต้อน

ด้วยสำหรับกรณีการเสียชีวิตของพลตำ
วจเอกสล่างบุญนาคอดีตรองอธิ
บดีของกรมตำรวจเนี่ยนะคะซึ่ง

จดหมายที่ท่านเขียนเอาไว้
ไม่มีหรอกครับ ผม รู้จัก

ที่บ้านของเอ่อ
ไปบ้านของสารวัตรเฉลิม
อยู่บำรุงท่านก็นั่งอยู่ในบ้าน
นะครับแล้วก็มีการ

ให้ผมเนี่ยมาพบ
แล้วก็มอบหนังสือคือท่านเป็นคน

มันก็จริงนะครับเพราะว่า
จะเกี่ยวข้องกันทั้งเกี่ยวกับเวลา
ดับเพลิงเนี่ยนะเวลาที่

โดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านต่อต้าน
เรื่องรถไฟที่มีระยะ

ก็คือจากซ้ายไปขวาลางเนี่ย
นะจะแคบ รางหนึ่ง
เมตรครับเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้ให้ฟัง
โดยโดยพูดเรื่องนี้ก่อน ดราม่าที่เกิดขึ้นตอนนี้ ท่านท่าน

ได้ไหมคะ ได้แล้วครับท่านโดด
ข้ามคือชั้นเจ็ดเนี่ยเป็นชั้น
บนค่ะแล้วมันเป็นเวิ้งตรงกลางว่าง

ตุ้งนะฮะท่านผู้ชมไปเดินศูนย์การ

พื้นที่กว้างขึ้นดูแล้วมันดูไม่อับ

ท่านเห็นไหมฮะอายุท่าน
สิบเอ็ด นะครับเคยเป็นรองอธิ
บดีกรมตำรวจในสมัยนั้นเป็นอธิ

ว่าคนมีอายุนั้นจะให้ลื่นเริง
นะก็คงเป็นไปตามวัย อืม

ตามความคิดนั่นท่าน

ระหว่างที่ท่านตกลงมาเนี่ยตายหรือ

ว่านอนหายใจรวยริน
อยู่ที่พื้น แสดงว่ายังไม่ตาย

ตายเนี่ยคุณมิ้นคุณไปเคลื่อนย้ายศพ
ขอโทษฮะเคลื่อนย้ายร่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าที่วิทยาลัยศาสตร์
ถ้าเกิดกระดูกสลังกระดูกต้นคอเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายไปเนี่ย
โอกาสที่จะบาดเจ็บมากขึ้นเนี่ยมีไหม

คุณมีประสบการณ์คนที่เคลื่อนย้ายนั่นก็โอ้โห
ยก หิ้วร่างกายไปอะไรอย่างนี้ขึ้นรถกระบะนะฮะ คือหิ้วขึ้นมา
แน่นอนครับศูนย์การค้าคงไม่อยากให้ใครมานอนอย่างนั้นใช่ไหม

ต้องยอมรับว่าเป็นช่วงอาทิตย์บ่ายคือคนก็ไปเดินช้อปปิ้งที่ห้าง

การเคลื่อนย้ายเนี่ยถ้าเกิดตาย
ถ้าเกิดยังไม่ตายเนี่ยต้องดูให้แน่ใจ

ไปยังผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องก็คือต้องมีรถพยาบาล
ผู้ที่มีประสบการณ์ผู้ที่เคยทำหน้าที่ในการช่วยเหลือ

อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้ที่ล็อกคอล็อกกระดูก

ซึ่งเป็นมาตรฐานเข็มขัด

ลงทุนได้ไหมคุณรู้ไหมอันนี้ราคาเท่าไหร่?

ผลิตจากพลาสติกขนาดแผ่นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
ขนาดเมตรแปดสิบสามคูณ

คือเราก็เห็นกู้ภัยเขาก็ใช้อันนี้บอร์ดสีส้มเนี่ยเวลา
ไปกู้ภัยต่าง เพราะว่าคุณมิ้นถ้าเกิดยังไม่ตายเนี่ย
การเคลื่อนย้ายเนี่ยอาจจะทำให้เกิดตายได้
ถูกไหมครับจากคนที่ไม่มีประสบการณ์

แต่ถ้าตายแล้วเนี่ยถ้าตายแล้วเนี่ย
และเห็นว่าเป็นการตายผิดธรรมชาติห้า
การถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายทำให้ผู้อื่นให้ตายตายโดยอุบัติเหตุ
ตายโดยที่ยังไม่ปรากฏเหตุฆ่าตัวตาย
ทั้งหมดห้าประการเป็นการตายโดยผิดธรรมชาติ
ก็ต้องมีการชนะสูตรโดยพนักงานสอบสวนแห่งท้องที่
แพทย์ทางนิติเวศเป็นผู้ชนะสูตร
เห็นไหมว่าการตายกับไม่ตายเนี่ยมันต่างกัน
ถ้าไม่ตายก็แสดงว่าจะต้องมีการ
ปฐมพยาบาล ปฐมพยาบาลโดยเบื้องต้น
จะไปเคลื่อนย้ายเขาเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับ
แหมคือวันนั้นต้องปิดพื้นที่เกิดเหตุไว้ก่อน

และเรียกให้มีรถพยาบาลมารับ

ลากยกเอาร่างใส่หลังรถกระบะ

คุณว่าอย่างนั้นใช่ไหมอย่างนั้นตายหรือไม่ตาย
ถ้าอย่างนั้นคุมผ้าก็แสดงว่าตายแล้ว

ถ้าตายแล้วเนี่ยคุณมิ้นว่า
อย่างนี้มันจะเคลื่อนย้ายได้ไหม
เพราะถ้าตายแล้วเนี่ยเป็นการตายผิดธรรมชาติ

ไม่ใช่ว่าเคลื่อนย้ายเลยโดยภารการ
คนจะมาช้อปปิ้งจะเห็น

ห้างต้องมีประสบการณ์ในเรื่องพวกทำนองนี้

ท่านสล่างคงได้เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็คงจะทิ้งจดหมาย

ผมเองก็เป็นคนรับมอบหนังสือเรื่องเกี่ยวกับรถไฟจากท่านนี่แหละครับ

เกี่ยวกับเรื่องรถไฟเดี๋ยวมาคุยกันครับว่ารถไฟไทยเป็นยังไงครับ
ติดตามกันช่วงหน้าค่ะ ชูวิทย์

พลตำรวจเอกสล่างบุญนาคเนี่ยมีชีวิตที่แตกต่างจากตำรวจทั่วไปนะ

เพราะว่าตั้งแต่ท่านเนี่ยเกี่ยวข้องถึงเหตุการณ์เดือนตุลาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยก็มีนักศึกษาที่อยู่ในธรรมศาสตร์

มีการประท้วงในช่วงนั้นก็คือ
ทหารในช่วงปี สองพันร้อยสิบเก้า มีการต่อสู้

มีประชาชนที่ไปลุมปิดล้อมอยู่ที่มหาวิทยาลัย

แล้วท่านก็ได้รับมอบหมายให้ไปดูแลในบริเวณหน้ามหาลัยธรรมศาสตร์
จนกระทั่งท่านมีการเขียนคำให้การต่าง
โดยกระทั่งตามไปถึงที่สนามบินดอนเมือง
ถึงเกี่ยวกับนายป่วยอึ้งพากรซึ่งเป็นอธิบดี
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ของ
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในขณะนั้น
ต่อมาก็ท่านก็จงไปเกี่ยวข้องกับคดีดังต่าง
โดยท่านเป็นผู้ที่มีเป็นเจ้าที่ตำรวจซึ่งเข้าไปควบคุมคดี
หนึ่งในคดีสำคัญนั้นก็คดีโจด่านช้าง
อันนั้นคือลงไปพื้นที่เองไปจับกลุ่มเอง
ใช่โจด่านช้างเนี่ยเป็น ผู้ค้ายาแหละนะฮะ
แล้วก็เตรียมอาวุธสงครามพร้อมพักพวก

คงจะไปทวงเงินทวงหนี้อะไรกันต่าง

ก็เหมือนกับบ้านในชนบททั่วไป
เป็นเหตุการณ์ที่ขณะนั้นมีรู้สึกว่ามีน้ำท่วมเดือนพฤศจิกายน

นะฮะท่านสล่างก็ได้ไปบัญชาการก็ปรากฏว่าไปเอาโจ
พร้อมกับสมัครพักพวกใส่กุญแจมือเดินออกมา
พอเดินมาผู้สื่อข่าวเห็นหมดอะไรก็
ก็ปรากฏว่าตำรวจเอากลับเข้าไปใหม่ในบ้านหลังที่เกิดเหตุ
โดยบอกว่าจะเอาไปค้นหาอาวุธ
สักพักหนึ่งก็มีเสียงยิงปืนตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ปรากฏว่าทั้งหกศพที่เป็นคนร้ายตายหมด
แต่ตำรวจปกติดีออกมา

ก็หาว่าจะเป็นการทำวิสามัน

แต่ต่อมาก็มีการสืบสวนแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรตำรวจทำหน้าที่ได้ถูกต้องแล้ว

ใช่ครับคือท่านทำคดีสำคัญอยู่หลายคดี
จนกระทั่งได้ชื่อได้ฉายาว่า

เป็นสิงห์เหนือใครชะลอเกิดเทศ ชะลอเกิดเทศ
เป็นสิงห์เหนือสล่างบุญนาคเป็น เป็นเสือใต้ เสือใต้
ได้รับฉายามาจากสื่อมวลชนและเป็นมือปราบปราม

ใช่เป็นสายบู๊เลยเป็นสายลุย

จนกระทั่งท่านพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษก
เปิดเผยว่าที่ท่านสล่างบุญนาคตกจากพลัดตกจากที่สูง
พลตำรวจเอกจากทิพย์พบตรได้รับรายงานแล้ว
ก็ฝากความเสียใจไปถึงญาติและครอบครัวด้วย
ท่านได้เป็นบุคคลสำคัญสร้างคุณงามความดี
ไว้ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติประเทศชาติมากมาย
อย่างไรก็ตาม การเสียชีวิตเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนปากเกร็ด
เจ้าของท้องที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
คืออย่างนี้ที่ผมพูดให้ฟังเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้พูดให้ฟังแล้วว่าการ
การตายหรือว่าการบาดเจ็บเนี่ยก็ควรที่จะอย่างที่คุณมิ้นว่าใช่ไหม

คือปิดล้อมหาอะไรมากั้นพื้นที่ตรงนั้นคือไม่ให้คนนอกเห็นแหละ
แล้วก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญ

ไม่ ว่าจะเกิดที่ไหนไหมคะ คน ก็อาจจะบอกอุ๊ย อู้

ไม่ใช่ว่าไปเกิดในห้างกลัวว่าคนจะแตกตื่น
ถ้าเคลื่อนย้ายไปแล้วถ้าเกิดเขาจะตายหรือไม่ตายเนี่ย
ถ้าเกิดเขาไม่ตายไปเคลื่อนย้ายทำให้เขาตาย
สมมุติละกัน ว่าทางแพทย์ชนสูตรแล้วปรากฏว่า

เคลื่อนย้ายโดย จากการเคลื่อนย้าย
แบบนี้ถูกฟ้องเลยไหมถูกผิดกฎหมาย
ผมก็ว่าน่าจะถูกนะแต่เนื่องจากว่าญาติเขาเนี่ย
กรณีนี้ลูกของท่านสลั่งไม่ติดใจ นะ
เมื่อญาติไม่ติดใจเนี่ยก็เป็นอันว่าโอเค

แต่ถ้าญาติติดใจการเคลื่อนย้ายศพ
โดยใช้วิธีการใส่ผ้าแล้วก็ลากกันไปนะ
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังติดต่อพนักงานบริษัทของรักษาความปลอดภัยนี้อยู่
ว่าเป็นคนที่อาจจะมีความรู้ความสามารถหรือเปล่าหรืออย่างไร
ก็คือเดี๋ยวต้องรอทางห้างก็ดี
ทางบริษัทของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ดีออกมาแถลงด้วยเหมือนกัน
จุดหนึ่งคือข้อความที่ท่านเขียน
เป็นข้อความที่ท่านเขียนจากที่ร้านกาแฟชั้นบน
เขียนว่าเพื่อนลูกหลานที่รักพ่ออยู่ได้ไม่เกินสองปี
คืออันนี้จากความคิดของท่าน
ท่านคิดว่าตัวเองอยู่ได้ไม่เกินสองปี

ก็คงจะอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไร
ขอให้จากไปอย่างเกิดประโยชน์
ขอให้ทุกคนช่วยกันที่ทราบเรื่องเนี่ย

ลางคู่ขนาดหนึ่งเมตร

เมตรหนึ่งเมตรชูวิทย์ไอ้รังหนึ่งเมตรเนี่ยมันใช้ไม่ได้
ในสมัยก่อนเนี่ยเมื่อรถรถไฟไทยเนี่ยเกิดขึ้นโดยล้นเก้ารัชกาลที่ห้าเนี่ย
เส้นทางแรกของรถไฟนี่ใช้ขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรนะครับ

ท่านท่านบอกว่า รถไฟยกระดับเนี่ยก็ต้องคัดค้าน
แต่สนับสนุนผลักดันให้เกิดออโต้บาน

ออโต้บานเนี่ยคืออะไรคุณมิ้น
ถนนที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นถนนทางหลวงที่ดีที่สุดในโลก

เทียบเท่ากับรันเวย์สนามบิน

ส่วนรถไฟขนาดหนึ่งเมตรเนี่ยควรจะเลิกไปเลย

อันนี้คือแบบแคบแนโล

ซึ่งมักจะมีขึ้นในประเทศกำลังพัฒนา
เงินไม่เยอะเพราะว่าสร้างง่ายหรือยังไง

เพราะว่าคือรางแคบเนี่ยมันทำความเร็วได้ไม่มาก
ประเภทของรถไฟมันก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งด้วย
แล้วก็ความกว้างมันก็ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายด้วย

อะไรครับแบบเก่ามันวิ่งได้แค่เมตร
เต็มที่คือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าเป็นใหม่เนี่ย

ส่วนรถไฟของการรถไฟประเทศไทยจะเป็นแบบเก่า

ซึ่งในประเทศต่างซึ่งใกล้เคียงกับเรา
เพราะว่าเขาบอกว่ารถไฟเนี่ย
มันเป็นเรื่องของการปกครองในอดีตด้วย
ว่าอาณานิคมต่างเนี่ย

ฝรั่งเศสปกครองลาวกัมพูชา

ก็ไม่ต้องการให้ไทยมีความเจริญ
เรื่องเกี่ยวกับรถไฟไปเปรียบเทียบได้

นี่ก็คือการเป็นนโยบายของ

ช่วงหน้าต้องกลับมาตามเรื่องนี้กันต่อค่ะ

ท่านเนี่ยท่านเอาจริงเอาจังมาก
แม้ว่ากระทั่งท่านเกษียณอายุราชการแล้วก็ยังติดตามเรื่องนี้

เป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีคุณมิ้น

ติดตามเรื่องนี้โดยตลอดนะ
เวลาที่เจอผมเนี่ยท่านก็จะพูดแต่เรื่องรถไฟ

บอกชูวิทย์คุณรู้ไหมว่าในอดีตเนี่ย
ในอดีตรถไฟไทยเราเนี่ย

เคยสร้างในขนาดเมตร สี่จุดสามห้า คือขนาดที่ท่านต้องการ
เมตรจุดสี่สามห้าคือพวกยุโรปถูกไหมเออ หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม อ่า ยุโรป พวกนี้ค่ะ

แบบกว้างพิเศษเนี่ยเครื่องรัสเซีย
หรือบางประเทศทางยุโรปเนี่ย

บางประเทศมีการเลือกใช้ลางเป็นประเด็นทางการเมือง
คือในสมัยก่อนต้องเข้าใจก่อนว่ารถไฟเป็นเรื่องที่สำคัญ
ดังนั้นจึงเกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครอง
เช่นภาคเอเซียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
ให้ใช้รางรถไฟขนาดหนึ่งเมตร

กลัวว่าจะพัฒนาจะไปแข่งกับเจ้าอนานิคม

เวลามีสงครงสงครามอะไร

แม้ว่าไทยจะใช้สายรถไฟหลวงสายแรกไปเชียงใหม่
ใช้ขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร

เกิดความขัดแย้งกับฝรั่งเศสทันที
ซึ่งห้ามไทยเนี่ยสร้างรถไฟชิดชายฝั่งแม่น้ำโขง
ทางรถไฟสายตะวันออกจึงหยุดที่อำเภอวาลินชำลาบ
และที่จังหวัดอุดรธานี
นี่คือสาเหตุ นี่คือสาเหตุฮะแล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ย
เมื่อเจอท่านสล่างเนี่ยท่านก็สล่างท่านก็จะพูดว่ารถไฟขนาดหนึ่งเมตร
นะควรจะเลิกไปนะมันมันแคบอะ
มันแค่ไปอะถ้าเราอยากจะพัฒนา ถูกไหม
คุณมิ้นพอแคบมันก็วิ่งเร็วไม่ได้ใช่
ประเทศที่พัฒนาจึงขยายรางรถไฟเป็น หนึ่งจุดสี่สามห้า หมดนะฮะ
ประการที่สองรถไฟยกระดับอะ
ท่านสล่างมาโอ้โหมันเป็นที่ลกสายตา
มันยั้วเยี้ยไปหมดเลยอ่าใช่ไหมมันมาแล้วมันก็ลกสายตา
รถไอ้ดับเพลิงก็ขึ้นไปไม่ได้สามอะ

คือถนนซึ่งมีความเร็วสูง มีความหนาเท่าไหร่
นิ้วแสดงว่าหนาขนาดรถเครื่องบิน
เครื่องบินลงจอดฉุกเฉินได้เลย ได้เลย

แบบเก่าก็คือแบบเก่านะแบบหนึ่งเมตร
วิ่งได้ไม่เยอะนะฮะ
ส่วนเมตรสี่ห้าเนี่ย
ก็ไทยก็ทำนะแต่เป็นรถไฟใต้ดิน
อันนั้นมาตรฐานใช่ไหมเร็วมากเลยนะ

ทีนี้เขาบอกว่าเร็วมากเนี่ย

ใช่เพราะระยะเวลาทำความเร็ว
เราเนี่ยถ้ารถไฟสถานีมันมันใกล้กันมากใกล้กันมากมันทำความเร็วไม่ได้มันก็จะถึงแล้ว ทำความเร็วไปหน่อยมันจะถึงสถานีใหม่อีกแล้ว จีนมีไหม ใช่ อืม จีนรถไฟความเร็วสูง

มันแพงหรือเปล่าประเทศไทยถึงไม่สร้าง
ทีนี้คุณคิดถึงเรื่องมาเฟียไหม

ต้องใช้อุปกรณ์ในการซ่อมขนาด

ก็ต้องการให้ไทยคงแบบเมตรหนึ่งไว้
ซึ่งอันนี้ท่านมีพูดนะครับ ท่านมีพูดไว้ในหนังสือฉบับ
หนังสือรถไฟไทยสู่รถไฟสากล

ท่านสล่างเอาหนังสือเนี่ยมอบให้ใครต่อใครทุกคนล่ะครับที่เจอ

คุณมิ้นว่าท่านสล่างเนี่ยเสียชีวิตแล้ว

หรือสุดท้ายแล้วมันก็จะเงียบหายไปอีก
ท่านใช้วิธีการตาย
โดยการโดดลงมา
เพื่อให้ สื่อต่างเนี่ย คนตื่น

คุณมิ้นก็เลยทำหน้าที่ในการเป่าประกาศ
เปิดสิ่งต่างที่ท่านต้องการ
แม้กระทั่งว่าผมได้คุยกับท่านเป็นการส่วนตัว
ท่านโทรศัพท์หาผมก็อยู่หลายครั้งอยู่นะ
ท่านต้องการให้รถไฟไทยมีขนาดความกว้าง
ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยต่อไป
ในขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร
ปัจจุบันไทยเรารถไฟไทยนะธรรมดาใช้หนึ่งเมตร

ประการที่สองท่านไม่ต้องการให้มีรถไฟยกระดับ

ท่านต้องการใช้ให้มีออโต้บาน
ก็คือรถที่สามารถวิ่งได้มีความเร็วมากกว่า

แต่ในประเทศไทยนั้นคุณมิ้นก็คงต้องเข้าใจว่า

เขาให้พูดเรื่องหวยผมขออัปเดตเรื่องหวยหน่อย

เริ่มไปคนละทางยิ่งสอบยิ่งไปคนละทาง

เออแล้ว เจ๊เจ๊อะไรเจ๊กุ้งบอกว่าเอ๊ะ มีมาใหม่อีก
ที่ให้การไว้ไม่ใช่แบบนี้ เออ เออไม่ได้พูดแบบนี้อีก
เพราะฉะนั้นเรารอวันที่ อีก สอง วันเท่านั้นค่ะ
วันพุธนี้ รู้เลยพบต รจะมาแถลงเอง ใช่ รู้
แถลงด้วยตัวเองว่าสรุปแล้วหวยเป็นของใครกันแน่
อะเรามาติดตามเรื่องหวยกันต่อ ไปครับ ติดตามกันต่อไปนะคะ
ทั้งเรื่องหวยแล้วก็รวมถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมจากการสูญเสียครั้งนี้
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้ว ติดตามกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า